คุณผู้ชมครับการส่งออกของไทยติดลบต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่แปดแล้วครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของผลไม้ไทยปีนี้ออกมาน้อยส่งผลให้ส่งออกได้น้อยเช่นเดียวกันนะครับ
ทางด้านของนายกีมรติรัชโนครับประหลัดกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าส่งออกของไทยครับ
เฉพาะเดือนพฤษภาคมเนี่ยลดลงไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ
มูลค่าอยู่ที่ประมาณสองหมื่นสี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
แต่ว่าเป็นการติดลบกันแปดเดือนติดแล้ว
สินค้าเกษตรส่งออกได้ลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ

ผลไม้แช่แข็งก็ติดลบสูงถึง ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นบวกมาตลอด
สาเหตุส่วนใหญ่เลยมาจากการที่ผลไม้ของไทย

แล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจโลกชะลอตัวด้วย

ส่งผลให้ภาพรวมส่งออกของไทย ห้า เดือน
ปีนี้แหละปีหกหกเนี่ยติดลบไป

แล้วเท่ากับว่าติดลบกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าครึ่งปีหลังจะดีขึ้น
จากการท่องเที่ยวแล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยนะครับ